ไปที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

แล้วคุณดูเส้นขอบฟ้ากับพระอาทิตย์
เป็นสีส้มตัดระหว่างฟ้า
และทะเลหมอกนะคะทะเลหมอกสวยงาม
ที่ภูฟ้าไทยเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ได้รับความนิยมนะคะเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่
สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ครั้งละสองร้อยคน
ซึ่งจะช่วยระบายนักท่องเที่ยวจากภูชีฟ้าซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนี่เองนะคะ
นายบันเทิงเครือวงประธานการท่องเที่ยวภาคเหนือ
โดยชุมชนบอกถึงความพิเศษของภูฟ้าไทยว่า
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า เมตร
และมีอากาศหนาวเย็นทั้งวัน
เดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกนะคะ
โดยเดินเท้าประมาณสามร้อยเมตรก็ถึงจุดชมวิว
สามารถชมวิวได้แบบสามร้อยหกสิบองศา

ใช่ค่ะรวมถึงรอชมพระอาทิตยามเช้าและยามเย็น
ได้อย่างสวยงามค่ะตามภาพเลย
สวย จริง สวยจริงๆนะฮะ
ไปดูที่หนองคายที่นี่ก็สวยมาก ๆ เหมือนกันนะครับ
นักท่องเที่ยวไปรอชมนั่งรอกันแบบนี้เลย
ไปรอชมทะเลหมอกกันแต่เช้านับพันคนนะครับ
ซึ่งมีทั้งที่มาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะ
มาจากต่างจังหวัดมาจากในพื้นที่นะครับ

นี่ตั้งหน้าตั้งตารอชมมาก็ดูสิ
ยืนนิ่งมากและคุ้มค่าแก่การรอคอย
คุ้มค่ามากยิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนิดนะ
แสงอาทิตย์เขาจะส่องมาที่ดูสิทะเลหมอกคุณ
ทำไมหมอกดูฟูมาก
สวยมาก อยาก ไปจังเลยนะครับ สวยมาก ค่ะ

ยังมีภูผาดักและภูบ้านหนองที่อยู่ใกล้กัน

โอ้โหคุณหมอกฟูจริงนะ

ใช้คำว่าฟูเพราะว่า เขาน่ารักจริงๆเออ ครับ

อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วงค่ะ

อุณหภูมิช่วงเช้า สิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ก็จะมีนักท่องเที่ยวแน่นมากช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์

ใช่ค่ะเพราะว่าเขามาท่องเที่ยวแบบครอบครัว

นะครับไปดูนักท่องเที่ยวนับหมื่นคน
แห่ไปสัมผัสอากาศหนาวพร้อมชนทะเลหมอก

ดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

เอา ไหม ผมเล่า นะฮะ จะ เล่าอีกไหมขอ ขออีกสองชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวาง
ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ดอกนางพญาเสือโครง

ก็เริ่มทยอยออกดอกสีชมพูบานสะพรั่งให้นักท่องเที่ยว

มุมถ่ายภาพสวยมากนะคุณไปอยู่ตรงโขดหินนิดนะ
ใส่เสื้อสีสัก สดๆหน่อยสีตัดๆนิดหนึ่งนะครับสีตัดตัด
ก็สามารถถ่ายได้แต่กู่มาปานคนเยอะจังนะครับ
อีกหนึ่งแหล่งค่ะไปกันที่เพชรชบูรณ์นะคะ
ที่อบตบ้านโคกอำเภอเมืองค่ะ
จัดเทศกาลชมดอกทันตะวัน
อันนี้ใหญ่มาก เมื่อกี้ผมนึกว่าดอกจริง
ชมทานตะวันบานที่บ้านโคก
มีดอกทันตะวันบานสะพรั่งเจ็ดสิบห้าไร่แน่
ตอนนี้ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวและก็ประชาชน
ไปชมความสวยงามแล้วก็บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ

จะพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศต่อไปค่ะ
ตะวันบานแล้วณบ้านโคกนะครับ สวยดีนะครับ
ไปดูกันที่งานมหัศจรรย์พันไม้
ถวายอาลัยพ่อหลวงที่บริเวณสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้าง

มีนักท่องเที่ยวเดินชมความงดงามดอกไม้ทั้งเก้าโซน
โซนนี้ไงที่เป็นโซนที่มีชื่อเสียงนะ
เป็นโซนที่เขาตั้งใจจัดให้เป็นเหมือนรูปนกยูงนะครับ

เป็นโซนดอกลิลลี่และดอกทิวลิปออกดอกสวยงาม

จนถึงขณะนี้นะคุณมีนักท่องเที่ยวเข้าชมงานกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน

ไปถึง สาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลย
ดอกไม้นี่คือไม่ใช่มีเฉพาะดอกไม้สวยงามที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ

ดอกไม้สวยจากต่างประเทศก็มี
รวมไว้ในที่เดียวให้คุณผู้ชมได้ไปชมนะคะ